ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน
คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีถูกคนร้ายแทงยี่สิบกว่าแผลเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะฮะ มี
ยังไล่ติดตามตัวคนร้ายอยู่เลยนะครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดในบ้านนะฮะ
จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งนี่ฮะนี่กลางวันแสกเที่ยงวันนี้เลยนะฮะ
เข้ามานี่คือหมามันไม่ถึงขั้นกัดนะมันจะวิ่งตามแล้วหางกระดิกหน่อยนะ
สวมหมวกคลุมศีรษะปิดบังใบหน้าใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้
กางเกงขายาวเดินแบบย่องก้ม
นี่คือบ้านของคุณยายสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
มันเหมือนกับไล่แล้วมันก็จดจดจ้องอะไรอย่างนี้
นี่อีกมุมนึงนะฮะ คือมุมแรกเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะเปิดเข้าไปแต่ ยังไงไม่รู้เปิดไม่ได้หรือว่าก็ย่องกลับมาทางเดิมนี่ฮะ
อันนี้กล้องกล้องอันนี้จะเป็นกล้องมุมในบ้าน นะจะเห็นคุณยายสุธาสินีผู้ตายเนี่ย ตอนนั้นกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้าน
นี่อยู่ตรงนี้นะฮะที่เราทำลูกศรเอาไว้นะครับแล้วจะเห็นคนร้ายเดินผ่านตรงกระจกหน้าต่างไป
แล้วจะย้อนกลับไปอีกทางหนึ่งคือกล้องวงจรปิดจะเห็นลักษณะประมาณอย่างนี้
เห็นไหมนี่คุณยายยังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เลยตรงมุมด้านล่างของหน้าจอเนี่ยนะฮะ
คนร้ายเนี่ยผ่านกระจกหน้าต่างผ่านไปผ่านมาเห็นไหม ไอ้มุมแรกเนี่ยสงสัยจะหาทางเข้าทางนั้นแล้วเข้าไม่ได้
แล้วตรงนี้จังหวะฟื๊บไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีช่วงย้อนกลับมาอีกก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทางไหนอย่างไร
แต่เอาเป็นว่าหลังจากนั้นคุณยายสุธาสินีถูกพบเป็นศพถูกแทงไปยี่สิบกว่าแผล
นี่ฮะ ที่บ้านมีคนอยู่นะครับ แต่บังเอิญลูกสาวเนี่ยอยู่ข้างบน กินยานอนหลับไป นะ
ลงมาดูเอาแม่ถูกแทงเสียชีวิต
นี่สพชะอำมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับบ้านพักชั้นเดียว
ถนนจอมพลตำบลชะอำอำเภอชะอำอยู่สุดซอยด้วย
ลูกสาวอยู่อีกห้องนึงนี่มาเห็นนี่คือแม่
ค่ะเสียชีวิตอยู่แบบนี้แล้ว คือบ้านอยู่สุดซอยแล้วด้านข้างด้านหลังมันเป็นป่าละเมาะหมดเลยอะ
เป็นต้นกระถิ่นนี่ฮะ คุณยายสุธาสินีเนี่ย เสียชีวิตในจุดที่เป็นห้องรับแขก
ใกล้กับประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับถูกแทงไปยี่สิบกว่าแผลนะฮะ
บาดแผลถูกแทงนี่เข้าหน้าอกเข้าหน้าท้องแขนซ้ายกลางหลัง
เป็นแผลชะกันที่หน้าอกใหญ่อีกหนึ่งแผล มีทรัพย์สินหายไปจำนวนนึง
ทรัพย์สินของผู้ตาย ห่างจากจุดที่เจอศพคุณยายสักสองเมตร
จะเป็นจุดที่เป็นระเบียงนะฮะเหมือนกับระเบียงพักผ่อน
จะมีร่องรอยเก้าอี้โต๊ะนั่งเล่นเนี่ยล้มอยู่ มีเศษแว่นตาของคุณยายกับรองเท้าเนี่ย
อยู่ตรงนี้ด้วย มีเลือดด้วยนี่เห็นไหมฮะ
กองเลือดตรงนี้ มีรอยเลือดกระเซ็นเปื้อนไปทั่วผนังบ้านด้วย
มีรอยเลือดลักษณะลากศพมาที่จุดห้องรับแขกด้วย
แล้วก็มีรอยคราบเลือดตรงขอบกำแพงด้านในตัวบ้าน
ฝั่งติดกับป่าละเมาะด้วย คาดว่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าที่คนร้าย
ปีนกำแพง ออกไปทางป่าละเมาะเพื่อหลบหนี
ผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณยายนะครับ
อายุสามสิบเก้าปีนี่ลูกสาวนะฮะลูกสาวบอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นไบโพล่า
แล้วก็ซึมเศร้าด้วย ต้องกินยามานานแล้วบางทีก็ต้องกินยานอนหลับนะ
คือก่อนเกิดเหตุเธอกินยานอนหลับแล้วไปนอนอยู่กับพ่ออีกห้องนึง
พ่อเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่เป็นห้องที่อยู่ด้านในของบ้าน
ตื่นมาวันนี้เที่ยงเดินออกมาเอ้าแม่นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
นี่ตำรวจก็หลังได้รับแจ้งเหตุก็มานะฮะชุดสืบสวนของเพชรบุรีก็มา
ยังปูพรมค้นหาคนร้ายอยู่เลยครับแต่คาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
คือกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานมันเหมือนกับเห็นมุมข้างบ้านนะ
มุมข้างบ้านที่คนร้ายย่องเข้ามาแล้วมีสุนัขแบบวิ่งไล่ตามอยู่เนี่ย
แต่จุดที่เจอศพแล้วมีรอยลากศพเนี่ยคือระเบียงด้านหน้าบ้านกับจุดประตูหน้าห้องรับแขกหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยคาดว่าเนี่ยพอคนร้ายเข้าตรงนี้ไม่ได้
แล้ววิ่งย่องวิ่งผ่านหน้าประตูเหมือนกับหน้าต่างที่คุณยายนั่งอยู่ไปอะ
อาจจะไปอ้อมตรงไหนแล้วมาทำร้ายคุณยายแล้วกล้องวงจรปิดมันไม่เห็น
เนี่ยจังหวะตรงเนี้ย หรือว่า คุณยายเห็นแล้วเดินออกไป
ค่ะ ตรงจุดระเบียงหน้าบ้านพอดีหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ซึ่งกล้องมันไม่เห็นท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
จากบ้านในซอยที่เกิดเหตุนะครับ เห็นคนร้ายนี่คนนี้นะฮะ
สวมเสื้อยืดแบบนี้นะขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโนสีชมพู
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่หนีแล้วนะห่างจากตัวบ้านสักร้อยเมตร
นี่ฮะน่าจะเป็นหลังก่อเหตุมีหมวกคลุมแบบนี้นะครับ
เผื่อใครพบเห็นยังไงช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายเนี่ยเห็นคนร้ายลักษณะแบบเนี้ย
ขี่จักรยานยนต์แบบนี้ ขี่มาดูลาดเหลาเนี่ย
ที่แถวหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านของผู้ตาย
อยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ ก่อนจะมีเหตุที่ว่าคุณยายถูกแทงเสียชีวิต
เราคุยกับลูกสาวของคุณยายอีกครั้งนะครับบอกว่าจากรูปของผู้ต้องสงสัยในกล้องวงจรปิดที่เห็น
ดูแล้วเหมือนกับเป็นคนที่น่าจะคุ้นเคยในการเข้ามาในบ้านด้วยนะ
ชื่อเจ้าน้ำทอง มันไม่เห่าแบบเห่าแบบคนแปลกหน้า ใช่ไหมคุณเขียนมาสอนเห็นไหม นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ปกติถ้าเป็นคนแปลกหน้ามันต้องแบบเห่าเสียงดังหรือมีท่าทีแบบขู่หน่อย
นี่มันเหมือนวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย นี่ฮะ ลูกสาวบอกว่า คิดว่าอาจจะเป็นคนที่เคยเข้ามาตัดย่าที่บ้านหรือเปล่า
หรือไม่ก็ช่างแอร์ที่เคยจ้างมาล้างแอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเปล่า
นี่อันนี้เจ้าน้ำทองนะฮะ ส่วนคนร้ายตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ
ตั้งใจเข้ามาในบ้านน่าจะชิงทรัพย์แล้วดูแล้วคงไม่ใช่มืออาชีพนะ
เพราะว่าทิ้งหลักฐานร่องรอยไว้หลายอย่างอยู่ทรัพย์สินของคุณยายที่หายไป
เป็นเงินสดสี่พันบาทที่อยู่ในกระเป๋าของคุณยาย แล้วก็มีพระเครื่องจำนวนนึง

เลือดเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยแบบท่วมเลยเออเราก็คิดว่าคุณแม่ล้ม
แล้วก็ทีนี้ก็แบบตกกระใจเรียกหนึ่งหกหกเก้ามา
แล้วก็บอกว่าคุณแม่ล้มค่ะอะไรอย่างนี้
ตอนแรกยังไม่เห็นแผลเห็นแผลที่แบบถูกแทงอะค่ะ
ทีนี้ เห็นพอมาเริ่มสังเกตเป็นรอยจุดรอยจุดรอยจุด
ก็เป็นไปไม่ได้หมาทุกตัวในบ้านรักแม่มาก
อ่าแต่มันก็โหดเยี่ยมเกินไปนะแทงแบบ
เกินไปมากค่ะ คุณยายอายุขนาด ยี่สิบกว่าแผลนะ เจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย